หลายพื้นที่วันนี้ฟ้าเปิดฝนเริ่มลดลงนะคะ

จะมีฝนตกลดลงเรื่อยนะคะ

ภาคเหนือฝนยังเยอะค่ะตก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่
ภาคอีสานฝนลดอย่างเห็นได้ชัดนะคะ

ส่วนภาคกลางคล้ายกับภาคอีสานค่ะคุณผู้ชม
ฝนตกร้อยละสี่สิบอากาศสบายนะคะ

ฝนยังเยอะอยู่ค่ะฝนตก หกสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ส่วนภาคใต้ทั้งสองฝั่งอากาศน่านอนค่ะคุณผู้ชม
ฝนตก หกสิบเปอร์เซ็นต์ อุณหภูมิสูงสุด สามสิบห้า องศาค่ะ
ต้องระวังคลื่นด้วยนะคะสูง หนึ่งถึงสอง เมตร
ในขณะที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลฝนยังเยอะอยู่ค่ะ
เพราะฉะนั้นไปไหนมาไหนเนี่ยต้องเผื่อเวลากันด้วยค่ะ
ในขณะที่ทวีปแอฟริกาใต้นะคะ
มีเกษตรกรหัวใสค่ะคุณผู้ชม
ดัดแปลงนำเอาเทคโนโลยีสมัยใหม่ค่ะ

โดยการบินโดรนขึ้นสำรวจพื้นที่
ในพื้นที่ที่มนุษย์ไม่สามารถเข้าถึงนะคะ

ทำให้เกษตรกรสามารถคาดการณ์ปริมาณน้ำ